ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อย
พูดถึงเรื่องแก๊งคอลเซนเตอร์

เจอหมดแล้วเจอทุกวัน ไม่รับละ ไม่ เจอผมเห็นเบอร์ยาวๆมาไม่รับกดวางเลย
ไม่ว่างถ้าว่างแล้วเดี๋ยวรับเดี๋ยวคุยด้วย
แต่คราวนี้คราวนี้ค่ะคุณพิมพ์ริพาย

ริพายที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเห็นข่าวว่าพิมพ์ริพายเจอใช่ไหม

ใช่คือพิมพ์ริพายบอกว่าโอ้โหดีใจมากเลย

แล้วเดี๋ยวดูลีลาพิมพ์ริพายนะ
เขาบอกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส

แม่เดี๋ยวหนูโทรหาแม่นะลองฟังดูค่ะ

คะ พิมรี่พายไม่มีนามสกุลค่ะ ใครๆเขาก็เรียกกันว่าพิมรี่พายค่ะ ใช่ค่ะ หรอคะ ตัวจริงหรือเปล่าคะขายของให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ ปรหกพิมพ์มาเลยปรหกปลาร้าหกขวดสามร้อยสามสิบตอนนี้ลดเหลือสองร้อยสี่สิบรับไหม โอเค กูเห็นมึงโทรหาเขาไปทั่วเลย F ค่ะ

เขาอะรับสายมึงเขาจับทางกันได้หมดแล้ว

มึงจะได้ไม่ต้องไปหลอกคนอื่น

มึงมีความสุขไหมทุกวันเนี้ย เอองั้นมึงออกมาทำกับกู เออเออ ไม่ค่ะแม่ โอเคค่ะแม่ ได้ยินไหมมึงมีความสุขไหมทุกวันนี้ไม่ค่ะแม่ตอบเร็วเลย เพราะฉะนั้น เออ
ริพายก็เลยชวนมาทำงาน
อย่างที่น้ำแข็งบอกแหละพลิกวิกฤตเป็นโอกาสคอลเซ็นเตอร์โทรมากะหลอกพิมรี่พายเต็มที่ เอ อ แล้ว ชวนมาทำงานด้วยกันอีกค่ะนี่แหละใน Facebook พิมรี่พายขาย อ่าโดน ปลาร้าไปสามขวด ครับเออขายปลาร้าคืนซะเลย
อย่างเนี่ยนะคะของพิมพ์ริพายเนี่ยก็โพสต์
เป็นการพูดคุยเป็นเพื่อนรักได้ไหม
คือตอนแรกก็ไม่มั่นใจแหละถึงให้พิมพ์ริพายลองเทส
ขายของให้ดูหน่อยสิก็ขายน้ำปลาร้าโชว์ไปเลยนะคะ
นี่ดีใจนะเนี่ยที่โทรมาแล้วก็ชวนว่ามีตำแหน่งงานว่างเพียบเลย
จะทำคลินิกก็ได้ร้านทำเล็บทำผมจะแพ็คของแอดมิน
มีกรอกพริกทอดกรอกน้ำพริกกรอกทุเรียนทอดผักอบอะไรเนี่ย
อาชีพที่แบบไปหลอกคนอื่นเขาเนี่ยเขาจับทางได้หมดแล้วแล้วก็ต้องเปลี่ยนอาชีพ
คือพอคนจับทางได้ไม่มีใครตกเป็นเหยื่อ

แต่ปกติ เวลาเรา เห็น ตำรวจเขาไปทลาย ตอแหล นะมึงออกมาทำกับกู
ส่วนใหญ่คือหลายคนอยากกลับนะแต่กลับ ไม่ได้ ใช่
ใช่ เพราะว่าโดนข่มขู่ไง เออมีคนเฝ้าอยู่นะครับ มีคนเฝ้า